เรื่องแรกวันนี้เป็นเรื่องที่ต้องจริงจังแล้วก็ปรับทัศนคติกันหน่อยนะครับ
ในเรื่องของการอยากจะเผยแพร่ภาพ
แน่นอนนะครับว่าเราช่วงนี้อยู่ในช่วงแห่งความเศร้าโศกเสียใจ

ก็มีหลายคนพยายามอยากจะไปถ่ายภาพ
ทั้งถ่ายเซลฟี่กับภรรยาและลูกนะครับ
เพราะว่าก็เป็นบุคคลที่มีเรียกว่า เจ็ดสิบ วันที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนรู้จัก
อยู่ใน สื่อ รู้สึกว่าอยากจะ ถ่ายรูปกับคนดังอะไรประมาณนี้แหละ ผ่าน ข่าวอยู่ในสื่ออยากเห็น

สภาพของร่างคุณปอทฤษฎีนะ ครับอืม
ก็ทางครอบครัวจริงๆก็มีการระมัดระวังแล้วล่ะนะฮะ
ขอความร่วมมือสื่อมวลชนว่าไม่ให้เข้าไป
แต่ว่าคนที่ได้เข้าไปก็ยังมีคนที่ถ่ายแล้วก็ส่งต่อ
โลกออนไลน์แห่ประนามกันอยู่ณเวลานี้นะครับ
ถึงการส่งภาพส่งต่อในลักษณะนี้
เพียงจะหวังว่ายอดวิวยอดไลค์ยอดแชร์
จะมีคนเข้ามาสนใจเพจตัวเองเยอะ

คุณเจี๊ยบเรียบด่วนนะครับก็เป็นแฟนเพจชื่อดัง
ปกติเจี๊ยบเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนสุภาพเท่าไหร่นะ
เวลาเขาโพสต์ข้อความด่าเขาก็ใช้คำที่ค่อนข้างจิก

แต่ว่าก็จะมีแง่มุมดีที่แบบเพื่อสังคมนะคะ

ออกมาโพสต์ข้อความถึงผู้ที่แชร์ภาพที่ไม่เหมาะสมของคุณปอทฤษฎี

ถ้าเจอเพจไหนเฟสของใคร
ไม่ว่าจะเพื่อเรียกไลค์หรือเพื่อไว้อะไร

ไม่ต้องแชร์ ไม่ต้อง capture รูปเก็บไว้
เพราะจะกลายเป็นการช่วยเผยแพร่ภาพนั้น
สิ่งที่ควรทำคือส่งข้อความไปเตือนให้ลบภาพ

ชาวเน็ตก็ได้เข้ามาแสดงความเห็นจำนวนมากนะครับ

พร้อมกับประนามผู้ที่นำภาพปอในลักษณะไม่เหมาะสม

ได้กำหนดรายละเอียดการโพสต์เนื้อหา
พร้อมทั้งระบุถึงข้อห้ามต่าง

ซึ่งการโพสต์ภาพผู้เสียชีวิต

เนื่องจากเป็นเนื้อหาที่อาจจะสื่อถึงความรุนแรง
แล้วก็อาจจะเป็นภาพที่คนที่เป็นเพื่อนของคุณ

อันนี้ต้องพูดถึงทุกๆสภาพร่างนะคือ ไม่ได้เฉพาะ ค่ะ
ทฤษฎีอย่างเดียวทุกศพทุกผู้เสียชีวิต
อันนี้เป็นการละเมิดนะอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ใช่
จะพิจารณาเพื่อจะลบโพสต์ออกจากระบบ
รวมทั้งสั่งแบนแล้วก็ลบบัญชีผู้ใช้งานได้ทันที

ใช่ค่ะ วิธีการแจ้งลบภาพที่ไม่เหมาะสมนะคะทำตามนี้เลย
คลิกไปที่ลูกศรด้านขวาบนของโพสต์
จะมีปุ่มเล็กๆนี่ที่เราชี้ให้ดูอยู่นะตอนนี้นะคะ
เลือกไปที่รายงานปัญหารูปภาพ
เลือกไปที่ภาพนี้ทำให้ฉันหรือคนที่ฉันรู้จักเสื่อมเสีย

คือก่อนที่เขาจะมีเจ้าหน้าที่เป็นคนเนี่ยมามาดูแลเนี่ย

ฉะนั้นถ้าเกิดว่าบางภาพไม่เหมาะสมจริงๆ แล้วทุกๆคนเห็น

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาพที่อาจจะขาดความสนใจ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูอีกครั้งหนึ่ง

มันมีการไว้อะไรอีกรูปแบบหนึ่งคุณผู้ชม

ตัดผมก็คือใช้แบตเตอเลี่ยนเนี่ย
ทำการไถแล้วก็เนี่ยคล้ายๆการสักแหละ
แต่ว่าใช้เส้นผมของคนเราเนี่ยในการทำนะฮะ
ตัดเป็นรูปใบหน้าพระเอกคุณปอทฤษฎี

ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณปอด้วยนะครับ

และเป็นคนดีทำประโยชน์มากมายให้กับสังคม

และช่วยกันรณรงค์ให้ความรู้ความเข้าใจ
เตรียมความพร้อมป้องกันอย่างถูกวิธี
และเราจะได้ไม่ต้องเสียคนที่เรารักไปนะครับ

ไข้เลือดออกแล้วก็ยุงลายที่เป็นพาหะต่างๆนะครับ ใช่